คุณผู้ชมคะขอต่อเนื่องนิดนึงเรื่องของโควิดสิบเก้า
ประเด็นดราม่าเกี่ยวกับนางเอกสาวชื่อดังคุณแต้วณฐพร ครับ
คือเมื่อวานเนี่ยที่เราพูดไปว่าคุณแต้วได้มีการโพสต์ภาพ
จัดงานวันเกิดให้กับคุณแม่แล้วก็โพสต์ภาพครอบครัวถ่ายภาพด้วยกัน
ก็ไม่ได้มีใครสวมใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็อยู่กันหลายคนจัดงานวันเกิดแบบนี้เนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้ทีมข่าวก็พยายามจะถามคุณแต้วว่าอยากจะชี้แจงอะไรไหม
แต่ก็ยังไม่ได้คำตอบจากคุณแต้วว่าจะชี้แจงในเรื่องนี้อย่างไร
แต่วันนี้คนที่ชี้แจงก็คือพี่สาวพี่สาวนะฮะ
พี่สาวของคุณแต้ว คือพี่สาวเนี่ยก็เข้าไปตอบในไอจีนะคะ ครับ
ไปตอบว่ารู้ไหมว่ารัฐออกกฎห้ามรวมตัวกันเกินยี่สิบคน
ห้ามจัดงานสังสรรค์ หมายความว่าคือในรูปที่จัดงานวันเกิดเนี่ย
มันไม่ถึงยี่สิบคนลักษณะประมาณนี้ พี่สาวของคุณแต้วก็บอกด้วยนะคะว่า
คือมีบางคนฉีดวัคซีนมาแล้ว แล้วก็เพิ่งไปตรวจโควิดกันด้วย
ไม่ใช่งานปาร์ตี้ที่รวมคนจากต่างที่ต่างทาง เราก็กลัวค่ะ
ขอบคุณที่เป็นห่วงนี่นะคะในภาพคือมีไม่ถึงยี่สิบคน
ก็คือมีประมาณสิบเจ็ดคน แต่คนก็ยังไปแสดงความคิดเห็นกันต่อว่า ครับ
ถ้าคุณฉีดวัคซีนมาแล้วคุณก็ยังต้องปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด
เรื่องของการสวมใส่หน้ากากอนามัยอันนี้ยังต้องทำอยู่ต่อ
ให้ฉีดวัคซีนแล้วก็ตามลักษณะประมาณนี้นะคะ
คนก็คอมเมนต์กันเยอะบอกว่าโอ้โหสิบเจ็ดคน
ไม่ถึงยี่สิบแต่สิบเจ็ด ฉีดวัคซีนแล้วตรวจโควิดแล้ว
ใช่ค่ะ ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ติดอีก นะคะ
ในร้านอาหารเนี่ยก็เป็นคนมาตอบเองแต่คุณแต้วยังไม่ได้ตอบนะ
พี่สาวคือพี่เต๋านะคะคุณเต๋ามาตอบ บางคนบอกร้านอาหารนี่ตอนนี้ยังให้
แค่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยในพื้นที่ควบคุมสูงสุด
โพสต์โพสต์เอกสารว่าฉีดวัคซีนครบสองโดสแล้วแบบนี้ค่ะ
อืม ค่ะ ก็แจ้งเพื่อทราบ ว่าว่า อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่สาวคุณแต้วเขาแจ้งมาว่าอย่างนี้นะครับ